ด้วยเหตุการณ์ที่จังหวัดน่านหน่อยนะฮะ
น่าเชื่อนะครับแค่เพื่อนบ้านคุยโทรศัพท์เสียงดัง
ไปยิงเขาตายบอกว่าอารมณ์ชั่ววูบ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสองทุ่มคืนที่ผ่านมานะครับ
เมื่อวานนี้นะครับในท้องที่สพท่าวังผานะฮะ
นี่ครับบ้านหลังนี้ครับและนี่ก็คือศพของเจ้าของบ้าน
นายขนงศักดิ์อะทะอายุสามสิบเก้าปี ถูกยิงเสียชีวิต
อยู่ที่หน้าตู้เย็นในบ้านนะครับมีบาดแผลคือถูกยิงเนี่ย
กระสุนเป็นปืนลูกซองยาวเข้ากกหูซ้ายหกเมตร
นี่ผู้ตายนะฮะนายขนงศักดิ์นะครับกระสุนนี้ฝังในนะครับ
มือข้างซ้ายของเขายังถือโทรศัพท์มือถืออยู่นะฮะ
ส่วนอีกคนนึงก็คือแม่ของนายขนงศักดิ์นะครับ
ชื่อนางจ๋อยอายุหกสิบสี่ปีได้รับบาดเจ็บนะครับ
ถูกกระสุนปืนเข้าไปด้วยนะฮะกระสุนเนี่ยเข้าหัวไหล่ขวา
กระสุนฝังในหนึ่งเม็ด แล้วในบ้านก็ยังมีรอยกระสุนที่ไม้ระแนงฝาบ้านด้วย
ห่างจากจุดยิงเนี่ย พบหน้าอัดพลาสติกรองกระสุนหนึ่งชิ้น
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านศพคุณตะบนป่าคาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน
ห่างจากโรงพักสพท่าวังผาสี่สิบกิโลเมตรแต่เป็นทางขึ้นเขา
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันนะฮะ
บ้านอยู่ไม่ไกลกันเลย ชื่อนายชาติชายจันทิมาอายุสามสิบสองปี
นี่คือหน้าของนายชาติชายนะครับและหลังจากที่ยิงเขาเจ็บยิงเขาตายแล้ว
เป็นคนโทรไปแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งบอกผมเนี่ยใช้ปืนยิงคน
นี่ฮะตำรวจมาถึงก็ควบคุมตัวได้
นายขนงศักดิ์เนี่ยบอกว่าตอนนั้นเนี่ย นายชาติชายนะครับบอกว่าตอนก่อเหตุเนี่ย
นายขนงศักดิ์ยืนถือโทรศัพท์มือถือยืนคุยโทรศัพท์อยู่หน้าตู้เย็น
ยิงใส่เข้าไปหนึ่งนัดแล้วกระสุนเนี่ยไปโดนแม่ของผู้ตายด้วย
ตำรวจก็คุมตัวไปพร้อมกับยึดปืนไปด้วยนะครับเป็นปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
มีปลอกกระสุนปืนอีกหนึ่งปลอกนี่ฮะที่เป็นของกลาง
ส่วนนี้คือศพของนายขนงศักดิ์นะครับ แม่ของผู้ตายนะฮะซึ่งบาดเจ็บด้วยนะครับ
บอกว่าลูกชายทำงานอยู่กรุงเทพเพิ่งกลับมาที่บ้านที่จังหวัดน่านเนี่ย
ได้แค่สามวันเนื่องจากจะมางานศพญาติ พอเผาศพญาติเสร็จก็เมื่อคืนก็มาอยู่ที่บ้านนี่แหละ
ลูกชายยืนคุยโทรศัพท์อยู่หน้าตู้เย็นส่วนตัวแม่เนี่ยทำความสะอาดบ้านอยู่
อยู่ไม่ไกลลูกชายมากนักอยู่ในบ้านเนี่ยแหละฮะไม่ห่างกันมาก
จากนั้นนายชาติชายเนี่ยมาที่หน้าบ้านมาเรียกชื่อลูกชาย
แม่บอกได้ยินเสียงเรียกชื่อเท่านั้นแหละพอหันไปดูมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ลูกชายเนี่ยล้มลง ตัวแม่เองก็เหมือนกับถูกกระสุนปืนลูกหลงเข้าไปด้วย
เป็นเพื่อนกันนะเป็นเครือยาศกันนะ
มีอะไรก็แบ่งปันกันเป็นประจำ อยู่ดีมายิงกันตายได้ยังไง ค่ะ
ห้องลูกแม่นะว่าอีซักอีซักมาหาผมนี่ตั้ม
ลูกแม่ก็บอกมากเลย ยืนเอาโทรศัพท์อยู่หม้อตู้เย็นอยู่
แม่ก็ย่างตีนออกไป คนตายนี่ทำงานอยู่กรุงเทพเลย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
เห็นผู้ตายยืนคุยโทรศัพท์มือถืออยู่ในบ้าน
บ้านทั้งสองหลังห่างกันแค่ไม่ถึงสิบเมตร

ผู้ต้องหาเนี่ยหาว่าลูกชายคุยโทรศัพท์เสียงดัง
วันนี้เนี่ยตำรวจคุมตัวมานะครับเมื่อช่วงสายสาย
นะครับมาที่บ้านหลังเกิดเหตุสพท่าวังผาคุมตัวนายชาติ
ชายมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพซึ่งบ้านที่เกิดเหตุญาติญาติ
ก็จะตั้งศพเจ้าของบ้านนายขนงศักดิ์ ที่นี่นี่แหละ ก็มาทำ
แผนตรงนี้ด้วยเลยนะครับเพราะว่าเป็นที่เกิดเหตุนะครับ ระหว่าง
การทำแผนนายชาติชายเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่าง
นะฮะเขาก็สารภาพบอกว่าทำไปเนี่ยเพราะว่าเมาด้วยแล้วก่อน
หน้านี้เขาอ้างว่านายขนงศักดิ์ชอบมาดูถูกเหยียดหยามเขา
จนกระทั่งเมื่อวานนี้เห็นนายขนงศักดิ์กำลังคุยโทรศัพท์มือ
ถืออยู่แล้วเสียงดังเขาก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบนะ เอาปืน
ลูกซองที่อยู่ในบ้านเนี่ยเอามายิงเขาจนเขาเสียชีวิตส่วน
แม่ของคนตายเนี่ยก็บาดเจ็บด้วยเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้
อื่นโดยเจตนานะครับพยายามฆ่าผู้อื่นด้วยแล้วก็เรื่องการ
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เรื่องการครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย

โอ้โหเหตุผลแค่นี้ถึงขั้นต้องยิงกันนะคะ ครับ